เรื่องของคดีเรื่องระหว่างคุณลุงจรูนกับคุณครูปรีชา
ไปถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรอบด้านแล้วตอนนี้
เปลี่ยนชื่อนิดนึงเอาเติมเติมไม่ได้เปลี่ยนหรอกทนายหวย สามสิบ ล้าน เป็น
ทนายชื่อใหม่มาคือทนายสุกิต ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ทนายสุกิจสุภูลศรีเกษมเนี่ยนะคะเป็นทนายของนายแผน
ในแผนก็คือพยานคนสำคัญทางฝากฝั่งของครูปรีชา
เมื่อวานนี้นะคะได้ไปพบตำรวจแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีกับใครฮะ
กับนายอัจฉริยะ เพราะว่าบอกว่านายอัจฉริยะเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ไปไลฟ์เฟซบุ๊กเป็นคนไลฟ์สดบอกว่าตัวเองเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
แจงให้นายแผนออกมาเป็นพยานแล้วก็มาแถลงข่าวอะไรต่าง
คือก่อนหน้านี้นี่นะอาชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
เขามีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กของชมรมโจมตีทนายสุกิตบอกว่าทนายสุกิตเนี่ย
คือกุญสือของนายแผนคือคนที่อยู่เบื้องหลังของนายแผน
เพราะว่าตอนนี้นะสังคมก็ถามว่าโอ้โหคุณแผนไปเดินสายในการร้องเรียน
ในการยื่นจดหมายกับหน่วยงานต่างมากมาย
ยื่นฟ้องทั้งผู้บังคับการกองปราบ
ยื่นฟ้องทั้งในส่วนของตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผู้บังคับการกองปราบปราม
ทีนี้น่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังในแผนนะ
ไม่งั้นในแผนคงทำคนเดียวไม่ได้
ก็เลยถูกมองว่านายสุกิตภูลศรีเกษมนี่แหละ
หรือดรสุกิตเป็นกุญสือของนายแผน
ในวันเสาร์ที่ผ่านมานายสุกิตไปพร้อมกับนายแผนเลยนะ
ใช่ค่ะ สนบางเขนไปที่สน

ให้ดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ข้อหาด้วยกันนะอันแรกก่อนละกัน
แจ้งข้อความร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ขัดคำสั่งคศที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อย
และฉบับที่ หนึ่งร้อยสามทับสองพันห้าร้อย
ในเรื่องของการนำเสนอหรือว่าเผยแพร่ข่าวสาร
ไปสู่ประชาชนด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ
ดเบือนข้อเท็จจริงอันส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยต่อสังคม
ที่เป็นคำสั่งของคอสชเพราะว่าบอกว่าอันนี้
มันส่งผลกระทบต่อสังคมเลยนะ

และฝ่าฝืนข้อกำหนดของสารที่บรรยัติห้ามคู่ความมิให้เป็นแพร่ข้อมูล
และพยานหลักฐานซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการพิจารณาคดีของศาล

และอันสุดท้ายข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ก็คือสี่ข้อหาเลยนะฮะ
โดยดรสุกิตซึ่งเป็นทนายความของในแผน
บอกเพิ่มเติมบอกช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
อกจากตัวเองแล้วนี่มีผู้เสียหายมากกว่า ยี่สิบ คนเข้ามาปรึกษา
บอกว่าถูกนายอัจฉริยะหลอกเงินไป
คือตอนนี้คือนายอาชียะเนี่ย
เขาเป็นผู้ที่เขาเรียกว่า ขุดข้อมูล
เบื้องลึกเบื้องหลังของหวยสามสิบล้านมา
แล้วก็หลายคดีด้วยก่อนหน้านี้ที่เราเห็น
แล้วก็เผยข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของหลายคดีมา
หวย สามสิบ ล้านนายอาชียะก็เผยมาตั้งแต่ต้น
ว่าใครเป็นใครน่าจะเกี่ยวข้องยังไง
น่าจะมีคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้อง

ครูจอมทรัพย์สร้างหลักฐานเท็จ

ทีนี้แหละถึงคิวของทนาย
ก่อนหน้านี้ดรสุกิตบอกว่าถ้าผมเป็น
แล้วมันหนักกบใคร นี่ไปออกสื่อแบบนี้เลยนะ ถ้าผมเป็นจริงแล้วมันจะหนักกบใครล่ะ เออและทีเนี้ยอัจฉริยะ อะ
คอยดูนะผมก็จะขุดเรื่องของคุณขึ้นมาเหมือนกัน

ค่ะเลยบอกว่ามีผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนมาปรึกษาตัวเองก็คือ
ดรสุกิตบอกว่าถูกนายอัจฉริยะหลอกเงินไป
โดยรับปากว่าจะมีการจัดทีมทนายไปดำเนินคดีต่างให้สำหรับคนที่เข้ามาร้องเรียน

เบื้องต้นผู้เสียหายสี่คนเขาบอกมีหลักฐาน
จนสามารถน่าจะเอาผิดมัดตัวนายอัจฉริยะได้
จนเขาบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนายอัจฉริยะมีการปิดเพจเหมือนกันนะ

ฟังเสียงดรสุกิตประเด็นนี้กันค่ะ
มากันเนี่ย ประมาณร่วมสามสิบคนยี่สิบกว่าคนแล้วกันนะฮะ ยี่สิบ

ที่มอบหมายให้ผมเนี่ย มอบหมายให้ทางผมเนี่ย จัดทีมทนายเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ
เขาเห็นข่าว เขาเห็นข่าว
แล้วเขาก็ผมเป็น บุคคลสาธารณะอยู่แล้ว
แล้วของผมเนี่ยผมใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์จริง

เขาได้เดินทางเข้ามาแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
ขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่

สี่รายที่สามารถดำเนินคดีได้นะฮะ

คือจริงคุณอัจฉริยะนี่เขาหากินกับตำรวจอยู่แล้ว
เที่ยวไปอ้างว่า เอ่อ เขาอ้างนะฮะ
ที่ไปอ้างว่าเนี่ยผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย นะฮะ
เป็นเด็กในคาถา นะฮะเป็นเด็กในคาถาเลยนะฮะ
แล้วก็ยังไปอ้างว่าผู้บัญชาการภูธรภาคเจ็ดเนี่ย
สนิทกันแน่นแฟ้น ก็อ้างกับผู้เสียหาย

แล้วเราก็ดูว่าตำรวจกองปราบเนี่ยกลัวเขา
เราก็ดูนะฮะตำรวจกองปราบกลัวเขา

คนอย่างนี้นะฮะผมเตะปากทีไม่ต้องขึ้นศาลเตะ

โอ้โหอย่าให้ถึงกับนัดเจอกันและเตะปากกันเลยฮะ

ก็คือดรสุกิตบอกว่า
การเป็นทนายให้นายแผนเนี่ยยังทำอยู่นะ
ยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่หลังจากนี้มีงานเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ

ไม่ใช่ค่ะคือการเดินหน้าตรวจสอบพยานหลักฐาน
กับผู้เสียหายที่เข้ามาร้องกับตัวเอง

ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ถูกนายอัจฉริยะหลอกลวง

แจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะให้ถึงที่สุดเลย